คุณผู้ชมคะยุคนี้เนี่ยเป็นยุคของการรณรงค์ที่จะอนุรักษ์พลังงานใช้พลังงานสะอาดกันนะคะ
เขาบอกว่าการอนุรักษ์พลังงานเริ่มจากสถานศึกษา
เป็นสถานศึกษาต้นแบบการเรียนรู้การใช้พลังงานสะอาด

มอบโซล่าสู่โรงเรียนให้กับโรงเรียนวัดประชาระบือธรรม
โดยมีผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงร่วมพิธีส่งมอบ
และบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนตามนโยบายของรัฐบาล
ส่งเสริมการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคา
เพราะฉะนั้นการไฟฟ้านครหลวงถือว่าเป็น เป็นโอกาสที่ดี
ที่ได้ร่วมกันสร้าง สังคมคาร์บอนต่ำให้กับคนเมือง
การไฟฟ้านครหลวงนะฮะเรื่องของพลังงานเพื่อวิถีชีวิตเมืองมหานคร
แล้วเราก็จะขับเคลื่อนในลักษณะแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ ผู้สนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ มายเอเนอร์จี ดอท เอ็ม อี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เอ็ม อี เอ Call Center หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ และช่องทางโซเชียลมีเดียได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง